ตลอดข่าววันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวความเชื่ออีกอย่างหนึ่งของคนไทยที่มาแรงแซงโค้งในยุคปัจจุบันอย่างการขอโชคลาภจากน้ำตาเทียน
หลายที่และหลายคนก็คงจินตนาการภาพจากน้ำตาเทียนในขันน้ำมนต์กันตามความเชื่อและศรัทธาส่วนตัว
วันนี้นอกจากน้ำตาเทียนที่คนเห็นกันจนชินตาเรามีเรื่องฮือฮามาฝากเมื่อน้ำตาเทียนกลายร่างเป็นอย่างอื่นส่วนจะกลายร่างเป็นอะไรนั้นไปชมกันเลยครับ
ไปกันที่จังหวัดสุโขทัยที่บ้านเลขที่สองศูนย์ห้าหมู่สิบสามตำบลท่าชัยอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย
พบเทียนน้ำมนต์ที่ติดค้างขันสำริดโบราณอายุกว่าแปดร้อยปีมีรูปร่างคล้ายงูเกาะอยู่ที่ขอบขันดูแล้วคล้ายหัวงูกำลังแผ่แม่เบี้ยมีดวงตาสีดำทั้งสองข้างเป็นที่แปลกประหลาดยิ่งนัก
โดยคุณรุ่งอรุณลำจวนเปิดเผยว่าครอบครัวประกอบอาชีพค้าขายเมื่อสิบปีก่อนได้ฝันว่ามีผู้ชายอายุประมาณสี่สิบปีถือขันสีทองมามอบให้
ตนก็ไม่ได้สนใจอะไรแต่ต่อมากลับมีผู้ชายคนหนึ่งเป็นคนขุดหาของเก่าของโบราณมาหาพร้อมมอบขันสำริดใบนี้พร้อมพระเครื่องเนื้อดินหนึ่งองค์ให้
แล้วบอกว่าฝันเห็นตนแต่งชุดไทยถือขันใบนี้ จึงเชื่อว่าตนเป็นเจ้าของในอดีตชาติจึงนำมามอบให้
ต่อมาผู้ชายคนนั้นเสียชีวิตลงตนก็มักจะมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นคือฝันเห็นผู้ชายนุ่งขาวห่มขาวห้อยลูกประคำมานั่งสมาธิหน้าขันสำริด
บางทีก็เป็นชีปะขาวเจ็ดท่านมานั่งสมาธิภาวนารอบขันสำริด และเหมือนมีเสียงใครสักคนบอกให้ตนนำน้ำสะอาดไปใส่ในขัน
ตนก็ทำตามที่ได้ยิน มีอยู่วันหนึ่งคนรู้จักกัน ซึ่งตามองไม่ค่อยเห็นมาไหว้บูชา แล้วนำน้ำในขันไปล้างหน้า ปรากฏว่าไม่นาน เขาสามารถมองเห็นตัวหนังสือตัวเล็กๆได้อย่างชัดเจน
และที่สำคัญตนยังมีโชคลาภมาโดยตลอดอีกด้วย

หยดน้ำตาเทียนเปลี่ยนรูปร่างอย่างน่าอัศจรรย์ดันไปคล้ายกับพระมาลาเบี่ยงของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
หยดน้ำตาเทียนนี้ได้มาจากพิธีเทศคาถาพันธ์และเทศมหาชาติที่พุทธมณฑลจัดขึ้น
ภายในพิธีมีการจุดเทียน หนึ่งพัน เล่ม ธูป หนึ่งพัน ดอก และดอกไม้ หนึ่งพัน ดอก
โดยมีการหยดเทียนลงไปในอ่างหลังเสร็จสิ้นพิธีปรากฏว่า
มองไม่เห็นหยดน้ำตาเทียนแต่พอดูไปดูมาก็พบว่าเทียนน้ำมนต์ติดกันเป็นแผ่นใหญ่
และคล้ายกับพระมาลาเบี่ยงมาก งานนี้สร้างความฮือฮาให้กับชาวบ้านที่พบเห็นเป็นอย่างมาก
ล่าสุดน้ำตาเทียนนี้ได้นำไปตั้งถวายไว้หน้าพระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
พร้อมทั้งใส่แช่อ่างน้ำไว้เพื่อป้องกันเทียนละลาย
และกำลังจะสั่งทำตู้กระจกใสสำหรับใส่น้ำเพื่อจะใส่พระมาลาเบียงเก็บไว้ให้ประชาชนทั่วไปได้ชม
เพราะถือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยาก